อีกหนึ่งรายการที่ยืนยันนะครับว่าไม่มีการยกเลิกการแข่งขันหรือว่าเลื่อนไป
แต่ละลีกนั้นก็ยังแข่งขันไม่จบแล้วก็เพิ่งจะเริ่มเปิดระดูการนะครับ
ที่มีกระโดดแข่ง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม
ยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ในบางประเทศ
การแข่งขันยังคงดำเนินต่อไปตามโปรแกรมเดิม
จากการยืนยันแบบนี้ครับก็ส่งผลให้หลายชาติอาจจะใช้นักเตะตัวหลักไม่ได้
โดยทีมชาติไทยเคยยืนยันไปแล้วนะครับว่าจะไม่ส่งผู้เล่นชุดหลักไปแข่งขัน
จากตรงกับการแข่งขันในซีซั่นปกติของลีก
ส่วนตัวหลักนะครับของทีมชาติเมียนมาแล้วก็ฟิลิปปินส์บางส่วนที่ค้าแข้งอยู่ในไทยลีก

ตัวหลักทีมชาติเวียดนามมีโอกาสที่จะไม่สามารถไปแข่งขัน
รายการนี้ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของสโมสร
มีการประชุมแผนในการพัฒนาฟุตบอลไทย

พร้อมในการพัฒนาฟุตบอลทุกระดับหลังจากผ่านพ้นวิกฤตโควิดสิบเก้า

ที่การสมาคมก็บอกว่าหัวข้อการประชุมที่สำคัญคือ
โครงการพัฒนานักบอลเยาวชนแล้วก็บอลรากย่า
โดยจะให้มีการลงทะเบียนอาคาเดมี่ใหม่อีกครั้งเพื่อนำข้อมูลเข้าสู่ระบบฐานข้อมูลใหญ่
ซึ่งสมาคมเนี่ยเตรียมเอาไว้และจะเก็บสถิติ
และก็ประวัติของนักบอลในทุกรุ่นอายุรวมถึงทุกระดับนะครับกีฬาอาชีพ
ซึ่งก็จะเปลี่ยนบทบาทมาเป็นอาชีพอื่นในวงการฟุตบอลได้นะครับทั้งระบบสมาคมเนี่ย
จะสามารถเริ่มเปิดลงทะเบียนได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ครับ